เจมอร์ในกรุงเทพ เขาจะมีการเปิดร้านขายของให้กับคนที่ไปวิ่งออกกำลังกาย ตรงนี้เอง
ตอนตีหนึ่งมีคนร้ายไปงัดแงะร้านขายของขนมปังก็เอาไปน้ำดื่มก็เอาไป
เขาเป็นร้านขายกาแฟอะไรแบบนี้นะฮะนี่ดูสินี่คือกล้องวงจรปิด
ร้านกาแฟมันตั้งอยู่ในสวนสมเด็จครับคุณผู้ชมนะด้านหลังห้างเจเจมอติดกับสวนจตุจักรนะฮะ
ก็เห็นคนร้ายกำลังด้อมมองหรือค้นทรัพย์สินอยู่ตอนตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมา
คนร้ายงัดเข้าไปได้ทรัพย์สินเป็นเงินสดหนึ่งพันได้ขนมปังเพราะว่าขนมปังเขาเก็บเอาไว้เหลือจากการขายตอนกลางวัน
แล้วก็น้ำดื่มที่เก็บไว้บางส่วนก็เอาไปด้วยผู้โพสต์บอกว่าเรื่องที่เห็นเนี่ย
มันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับใครบางคนนะ แต่สำหรับคนบางคนแล้ว
เงินจำนวนนี้มันเยอะนะ กว่าจะหามาได้แต่ละบาทกว่าจะขายน้ำแต่ละแก้วเนี่ย
หนึ่งพันต้องขายกี่แก้ว กว่าจะได้ นั่นสิฮะคูณเข้าไปสิหารเข้าไปสิ
แล้วไม่คิดว่าจะได้คืนหรอกนะแต่ว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของของตนเอง
คนที่จะไปวิ่งออกกำลังกายมากกว่าค่ะเพราะแสดงว่าโจรเนี่ย
ก็อยู่ในส่วนนี้แหละนะฮะแล้วถ้าคนผิดยังลอยนวลไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบ
ไปจี้ไปปล้นไปฆ่าใครในสวนหรือเปล่าก็ไม่ทราบอยากให้ตำรวจติดตามจับให้ได้นะฮะ